วันนี้ก้าวไกลเขามีการจัดกิจกรรมขึ้นที่อาคารกีฬาเวทหนึ่งดินแดงนะคะ
เป็นการแสดงวิสัยทัศน์ของหัวหน้าพักคนใหม่
ซึ่งสมาชิกพักเก้าไกลเขาก็จะไปรวมตัวกันที่นั่นนั่นแหละ
แต่ปรากฏว่าก่อนที่จะได้ฟังวิสัยทัศน์เนี่ย
คือป้าเป้าแกเป็นนักเคลื่อนไหวอยู่แล้วใช่ไหมคะ

ปรากฏว่าแกเหลือไปเห็นโอ้โห

มีลุงคนหนึ่งเป็นคู่อริแกเคยไปตีแกเลือดอาบเลย
ครับแกจำได้แกบอกตำรวจตำรวจมาจับหน่อยเนี่ยเนี่ย
เขาตีฉันตำรวจไม่มาจับ
ป้าเป้าแกเดินเข้าไปปุ๊บเงื้อล่มแล้วฟาดเลย
ลุงโดนแบบนั้นลุงก็ถือล่มเหมือนกัน

เอ้ยเอ้ยเอ้ย

ใครไปหาเรื่องเขา
ทะเบียนด้านในครับเรียนเลข คิว อาร์ code ที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้นะ

โน้ท
เป็นงงกันหมดแล้วค่ะป้าเป้าแกเอาร่มฟาดเอาฟาดเอาลุงคนนี้ก็เอาร่มตีกลับตีคืนอยู่เนี่ย
เป่าบอกมันตีกูมันตีกูอยู่แบบนี้ค่ะ
คือแกบอกว่าแกไปเจอคู่อริเก่าก็เลยเรียกตำรวจให้ไปช่วยจับ
บอกจับผู้ชายคนนี้ให้หน่อยแต่แกเห็นว่าตำรวจไม่สนใจ
แกเลยปรีเอาร่มไปฟาดเลยนะคะ

เคยถูกผู้ชายเสื้อส้มคนนี้ตีหัวเลือดอาบเมื่อหลายเดือนก่อน

นี่ยังมีแจ้งความของตำรวจอยู่ในมืออยู่เลย
แต่พอบอกให้ตำรวจจับตัวไปดำเนินคดีตำรวจก็ไม่ยอมจับ
แกก็เลยพุ่งมาเอาร่มฟาดซะเองเลย

ตำรวจและเจ้าหน้าที่ก็แยกสองฝ่ายไปอยู่ห่างกันก่อน

เพราะว่าแหมเดี๋ยวมันจะวุ่นวายงานยังไม่ทันเริ่มเลยนะคะ

ถ้าเป็นคดีความกันจริงเดี๋ยวให้ตำรวจเขาดำเนินการ
ส่วนบรรยากาศงานก้าวต่อไปก้าวไกลทั้งแผ่นดินจะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวให้รอติดตามความเข้มข้นในช่วงการเมืองด้วยนะฮะ